คนนองค่ะผู้ชายวัยรุ่นสี่คนนะเข้าไปเห็นชายเร่ร่อนนอนอยู่หน้าอาคารพาณิชย์
คึกขนองแบ่งงานกันทำค่ะสองคนเป็นกองเชียร์อีกสองคนลงมือทำค่ะ
เข้าไปเตะแล้วใช้ขวดใช้แก้วเนี่ยปลาใส่ชายเร่ร่อนนะคะ
พลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้ได้คุณผู้ชมดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
นี่เรานี้ตรงข้ามโรงเรียนแสงนะครับ
เด็กนะครับหาเรื่องคนไม่มีที่นอนนะครับ ไม่รู้เด็กที่ไหนเหมือนกันนะฮะ
กำลังหาเรื่องคนไม่มีทางสู้นะครับ
ไปหยิบขวดน้ำเขากิน โอ้โห สุดยอด

นี่แหละค่ะเห็นไหมคะ
คนเล่ร่อนไปทำอะไรสี่คนนี้อะปุ้ย
เนี่ยแบ่งงานกันทำพี่เบิร์ตสองคนเห็นไหมคะ
ยืนฝั่งเดียวกับเจ้าของคลิปยืนตะโกนเชียร์
ส่วนสองคนเสื้อเทากับเสื้อเหลืองเข้าไปเลยค่ะ
เข้าไปทำร้ายชายเร่ร่อนเขานอนอยู่หน้าตึกตรงนั้นน่ะ
เห็นไหม ตอนแรกเนี่ยเข้าไปลักษณะ คือเหมือนใช้เท้าเขี่ยนะ กำลังหาเรื่องคนไม่มีทางสู้เลย
ตอนหลังค่ะวัยรุ่นทั้งสองคนวิ่งไปเก็บขวด
แล้วมาปลาใส่ชายเร่ร่อนคุณหาทำอะไรแบบนี้ นะคะ น้ำเขา
แล้วคุณเห็นไหมจังหวะที่จะเอาขวดปลาใส่ชายเร่ร่อนเนี่ย

ตอนแรกเนี่ยภาคอยู่นะปักหมุดให้ว่าเหตุการณ์เกิดที่ไหน

สุดท้ายตัดสินใจเปิด กระจกแล้วตะโกนห้ามตะโกนห้าม
สุดท้ายเด็กวัยรุ่นทั้งสี่คนตกใจ วิ่งหนีกันทั้งหมดเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามเอาไม่หลับไม่นอนเหรอลูก ตีสามของวันที่หกกุมภาพันธ์
กลับบ้านดีกว่าครับอย่าไปทำคุณไม่มีทางสู้เลย ถ่ายคลิปไปหมดแล้วนะครับ เอาน้องทำ
เขาอะ ไปทำเขาทำไม น้องน้องไปบอกเพื่อนดีกว่า พี่ถ่ายคลิปไปหมดแล้วนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะ ที่ห้ามปรามนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าของคลิปไม่เปิดกระจกแล้วไปห้ามเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่า ชายเร่ร่อน เนี่ยจะ ถูกทำถึงขั้นว่าบาดเจ็บสาหัสหรือว่าเสียชีวิตหรือเปล่าโทรหาตำรวจให้มาเล่นดิ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
เห็นไหมคะได้ยินใช่ไหมคะว่าเจ้าของคลิปเนี่ย
บอกว่าหน้าโรงเรียนแสงโรงเรียนแสงชื่อเต็มก็คือโรงเรียนแสงวิทยาที่ซอยสาม
ถนนสุดบรรทัศน์ตรงนี้แหละค่ะอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ
คุณป้าเจ้าของบ้านที่ชายเร่ร่อนที่ถูกกระทำเนี่ย ไปนอนหน้าบ้านคุณป้า
เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ชายคนนั้นชื่ออะไรป้าไม่รู้จักนะ
แต่ว่าเขาเนี่ยขอนอนที่หน้าบ้านป้านานและลักษณะเหมือนว่าเป็นคนมาหางานทำ
พูดรู้เรื่องนะพูดคุยพูดจารู้เรื่องมีเป้สะพายติดตัวมาหนึ่งใบ
พอกลางคืนเขาจะมานอนหน้าบ้านป้านี่แหละหลายวันแล้วตอนเช้าก็จะหายไป
ลักษณะคือไปหางานทำวันเกิดเหตุสักประมาณตีสามป้าอยู่ในบ้านได้ยินเสียง
คนปลาของใส่สังกษีเสียงดังมากตีสามแล้วป้าสะดุ้งตื่น
แล้วก็ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือคุณป้าเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังอีกครั้งได้ไหมคะ
เมื่อคืนนี้ป้าได้ยินเสียงเหมือนอะไรมันฟาดสังกษีแล้วหมามันเห่า
ป้าก็นึกว่าหลังบ้านนะครั้งหนึ่งครั้งที่สองก็ได้ยินอีก ได้ยินอีก
พอครั้งที่สามไอ้คนนี้มันก็เรียกยายยายโทรไปหาตำรวจให้ผมหน่อย
ไอ้สี่คนเนี่ยมันจะมาลุมผม
เนี่ยคนที่ถูกกระทำเนี่ยที่ว่าเป็นชายเร่ร่อนเนี่ยเขาก็สติไหวพริบดีนะคะ
ตะโกนบอกคุณยายท่านนี้แหละบอกยายยายโทรหาตำรวจให้หน่อย
วัยรุ่นสี่คนจะมาทำร้ายผมนะคะ
สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมตำรวจสภแก่งคอยในท้องที่ที่เกิดเหตุนะคะ
สามารถตามจับกลุ่มตัวเยาวชนชายทั้งสี่คนได้แล้วนะคะ
คุณรู้ไหมว่าเขาทำเพราะอะไร
เขาที่ใช้ขวดเบียร์ปลาใส่ชายเร่ร่อนเขาบอกว่าเพราะความคึกขนอง
เจ้าหน้าที่ก็เลยเรียกผู้ปกครองของเยาวชนชายทั้งสี่คนมาพบเพื่อว่ากล่าวตักเตือนกันต่อไปนะคะ
สุดท้ายปล่อยตัวคุณโดนจับแล้วคุณโดนปล่อยตัว
สิ่งที่คุณควรมีหลังจากนี้คือจิตสำนึกต้องมีให้มาก
ความคึกขนองต้องน้อยลง
ไปขอโทษลุงเขาด้วยนะ ใช่ไหม ใช่